อีกเรื่องหนึ่งที่รอคำตอบกันเนี่ยนะคะเพราะว่าบุคคลท่านนี้หายไปตั้งแต่วันที่สี่
วันนี้ก็มีคำตอบแล้วนะคะแต่ว่าเป็นเรื่องเศร้าค่ะ
เพราะว่าเคนโดนายแบบชื่อดังที่ตามหาตัวกันตั้งแต่วันที่สี่
พบแล้วแต่ว่ากลายเป็นศพ ลอยมาในแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะคุณผู้ชม ครับ
ขณะเดียวกันก็มีศพปริศนาอีกหนึ่งศพด้วยที่เจอในเวลาใกล้เคียงกันนะคะ
เป็นผู้หญิงยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะคะวันนี้สนปากคลองศาลค่ะได้รับแจ้งเหตุนะคะ
พบศพลอยน้ำสองศพกลางแม่น้ำเจ้าพระยาศพแรกเป็นชายค่ะพบที่ท่าเรือเอเชียทีค
ตอนที่พบนี่คืออยู่ในสภาพเน่าเปื่อยนะคะคือขออภัยนะคะลูกตาถลน
แล้วสวมเสื้อยืดแขนสั้นลายทางสีเขียวตัดเหลืองสวมกางเกงทรงคาโก้ขายาวสีเขียวทหาร
ท่อนล่างเปลือยมือซ้ายทาเล็บสีดำสวมแหวนที่นิ้ว

ข้อเท้าขวามีเชือกสีดำมัดไว้
มูลนิธิร่วมกับตันยูก็ไปลากศพขึ้นมา
ตรวจสอบที่ท่าเทียบเรือใต้สะพานพระพุทธยอดฟ้านะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะมีดีไซเนอร์ชื่อดัง
ได้ประกาศโพสต์ขอความช่วยเหลือ
บอกว่ามีการแชร์ในโลกออนไลน์
ว่ามีนายแบบชื่อเคนโดกุลพัฒน์เนี่ยหายตัวไป
ไม่สามารถติดต่อได้ตั้งแต่วันที่สี่มกราคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ
หลังจากนั้นมีผู้ดูแลหอพัก
ได้เปิดวงจรปิดใต้หอพักแห่งหนึ่ง
ซึ่งนี่แหละค่ะนี่น่าจะเป็นภาพสุดท้ายที่เราได้เห็นเขา
เป็นเหตุการณ์ในคืนวันที่สามมกราคม
จะเห็นว่าเคนโดกำลังนั่งกินขนมกินนม
อยู่ใต้อาคารในตอนนั้นช่วงเวลาประมาณสามทุ่มสี่สิบ
หลังจากนั้นเนี่ยสักพักช่วงเวลาตีหนึ่งครึ่งของเช้าวันที่สี่
เคนโดก็เดินออกไปจากหอพัก

นี่คือภาพสุดท้ายของเขาจริงที่มีคนได้เห็น
ก่อนหน้านี้นะคะที่นายแบบเคนโดจะหายตัวไป
ก็มีการแชร์ข้อความสุดท้ายของเขาเอาไว้
นี่เป็นโพสต์ของเขาเมื่อวันที่สามมกราคมนะคะ
มีข้อความบอกว่าเนี่ยค่ะใครเล็งเราไว้ก็จีบได้เลยนะ
นะคะตอนนี้ก็เยอะแล้วไม่ใช่คนคุยนะหมายถึงอายุ
ข้อความนี้ค่ะมีคนมากดไลค์คอมเมนต์

นี่คือข้อความสุดท้ายของเคนโดค่ะ
จากการตรวจสอบ ศพที่เราเจอเนี่ยนะคะในวันนี้
พบบัตรผู้ป่วยโรงพยาบาลสิริราช ระบุชื่อนายกุลพัฒน์พงประภาพ

แล้วก็มีรอยสักนี่ค่ะซึ่งตรงกันนะคะ
รอยสักรูปไม้กางเขนที่ท้ายทอย

แล้วก็มีรอยสักรูปปลาหมึกที่น่องขาซ้ายนะคะ
ตรงกับรอยสักของเคนโดกุลพัฒน์ที่หายตัวไปเลยนะคะ
เบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่ที่ดูแลหอพักนายคำรณพุ่มรัฐดา
มายืนยันแล้วค่ะว่าผู้ตายคือในแบบคนดังจริง
วันสุดท้ายที่เขาเจอก็คือสามมกราคมตอนกลางคืน
ซึ่งเห็นเคนโดอยู่ใต้หอพักแล้วเหมือนกับไม่สบาย

หลังจากนี้ตำรวจก็จะติดตามญาติพี่น้องมาสอบปากคำ
เพื่อสอบถามหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ
บุคลิกเขาก็คือโกนผมแล้วก็เขาจะมีรอยสักอยู่ต้นคอครับก่อนหน้านั้น
เขาเข้าหอไปก็คือเข้าไปตอนสองทุ่มครับแล้วก็เขา
ไม่ได้ขึ้นห้องก็คือเหมือนนั่งนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ที่

แบบเหมือนกับว่าเขานอนลงไปเขาบอกว่าแม่บ้านนะครับว่าปวดหัวอะไรอย่างนี้ครับ
ก็เลยไม่ขึ้นห้องผมก็งงเพราะว่าปกติเขา
เป็นคนที่ว่าเข้าหอปุ๊บก็จะขึ้นห้องเลยครับ เขาอยู่กับ
ใครวันนั้นนะ ตอนออกจากหอมีใครมารับหรือมีใครเดินตามเลย น้องอยู่คนเดียว ไม่มีครับก็ไล่ดูกล้องมาจนถึงปากซอยไม่มีไม่ไม่มีใครเดินตามหรือว่าไปกับใคร นะคะ
ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ ส่วนศพของหญิงสาวปริศนาเนี่ยนะคะ เดี๋ยวก็คงจะต้องไปผ่าชน
หาสาเหตุการตายอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง